การหาเสียงเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในคราวนี้
น่าจะเป็นการหาเสียงที่ต้องดูว่า
สิ่งที่นายกต้องการจะให้เป็น
กับธรรมชาติของการหาเสียงทางการเมือง

ถ้าจูนกันไม่ได้ อันนี้จะยุ่งครับ
และถ้าจูนกันไม่ได้
จะเป็นการหาเสียงที่มีบรรยากาศ

ครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมา

แล้วก็พูดย้ำแล้วย้ำอีกก็คือว่า

เมื่อปลดล็อกแล้วหาเสียงเลือกตั้ง
จะต้องไม่โจมตีกันไม่ด่าว่ากัน
ให้เอาแต่เสนอนโยบาย
เอาสิ่งดีมาบอกกับประชาชน
นั่นคือสิ่งที่นายกต้องการ
แต่โดยธรรมชาติของการหาเสียงทางการเมือง
ไม่ว่าประเทศที่เป็นต้นแบบประชาธิปไตย
สหรัฐอเมริกาอังกฤษที่ไหนที่ไหน

สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์
หยิบข้อด้อยของอีกฝ่ายหนึ่ง
มาพูดกันมาปลาใสกัน

จะเอาแต่เรื่องดีของตัวเองมานำเสนอฝ่ายเดียวนั้นเนี่ย

คนที่จะอธิบายเรื่องนี้ดีที่สุดคุณอุทัยพิมพ์ใจชนครับ

เริ่มต้นที่มีการหาเสียงกันเนี่ย
ก็จะบอกว่าตัวเองดียังไง

จะเป็นประโยชน์กับประชาชนยังไง
เลือกเข้าไปแล้วจะไปช่วยเหลือประชาชนยังไง
นั่นคือเอาความดีของตัวเองมาหาเสียง
แต่ว่าพอนานเข้านานเข้า
แทนที่จะเอาความดีของตัวเองมาหาเสียง
ต้องเอาความไม่ดีของคู่แข่งมาหาเสียง
เพื่ออย่าให้คนเลือกคู่แข่ง

เอาความดีเอานโยบายของตัวเองบอกประชาชน
ประชาชนอาจจะไม่สนใจ
แต่ว่าพอไปบอกความไม่ดีของคู่แข่งอีกฝ่ายหนึ่ง

อยากฟังคนวิพากษ์วิจารณ์กัน
นั่นคือต้นแบบของการปราศัยหาเสียงในอดีต
ในอดีตรุ่นที่พวกผมทำข่าวกันเนี่ย
โอ้โหการปราศัยหาเสียงทางการเมืองเนี่ย

จะมีเวทีปลาใสใหญ่อยู่
หลายแห่งสนามหลวง สนามชัย
สนามหลวงสนามชัยสวนจตุจักร

เราจะเห็นภาพพักการเมือง

โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้าย
แล้วผลจากการปลาใสหาเสียงในอดีตเนี่ย
พลิกได้เลยนะครับการเมืองเนี่ย
พักการเมืองที่ดูเหมือนว่าเป็นรอง
แม่พอปราศัยหาเสียงสนามหลวงเสร็จ

แล้วพักการเมืองในอดีตเนี่ย
มีดาวปลาใสดาวไฮปาร์คดังทั้งนั้น

ประชาธิปัตย์นี่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท

สมบุญสิริธรที่เรียกกันว่าหมูหิน

ที่จะแยกออกมาตั้งพักประชากรไทย
แล้วก็ปลาใสคนฟังมืดฟ้ามัวดิน

คุณร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง

การปลาใสในอดีตดุเดือดทั้งนั้นนะครับ

ไม่ได้บอกนโยบายพักตัวเองว่า

แต่ว่าโจมตีพักตรงกันข้าม

ฉะนั้นธรรมชาติการเมืองก็คือว่า
บอกความดีของตัวเองเนี่ย

บอกความไม่ดีของฝั่งคู่แข่งไม่ได้

ฉะนั้นพอมาถึงจุดที่

ไม่ต้องการให้มีการหาเสียง

ว่าร้ายกันโจมตีกันด่ากันเนี่ย

มันจะฝืนธรรมชาติทางการเมืองไหม
นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูว่า

สมัยก่อนปลาใสไม่ได้มีการจัดตั้งกันนะครับ

มาฟังพักการเมืองวิพากษ์วิจารณ์

ประชาธิปัตย์นี่ตัวเด่นเลยครับเรื่องแบบนี้
แถวปากใต้บ้านผมเนี่ยเขาปลาใสกันโต้รุ่งนะครับ
คนดังอย่างคุณไตรลงสุวรรณคิรีคุณชวน หลีกภัย
ต้องวิ่งลอกไม่รู้ตั้งกี่เวที
ทั้งคืนนะครับหัวค่ำอยู่ตรงนี้
พอสามทุ่มไปอยู่ตรงนี้ห้าทุ่มไปอยู่ตรงโน้น
ตีหนึ่งไปอยู่นั่นตีสองไปเวทีนั้น
วิ่งกันอยู่อย่างนี้ครับส่งไม้กันต่อไปเรื่อย
ฉะนั้นนี่เป็นบรรยากาศและธรรมชาติของการหาเสียง
แล้วก็โจมตีกัน โจมตีคู่แข่งด้วย
โจมตีผู้มีอำนาจด้วย นี่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ
ฉะนั้นพอมาห้ามอย่างนี้น่ากังวลว่า
จะจูนกันได้ไหม แล้วคนที่ออกมา พูดถึงเรื่องนี้
อีกคนนึงคุณสามารถ คุณสามารถบอกว่าอย่างนี้
อยากถามว่าพลเอกประยุทธ์กลัวอะไรกลัวจะถูกวิจารณ์หรือ
การปลดล็อกก็ต้องมีปลดกันจริงอย่ามายึกยักอะไรอีก
คิดไม่ได้ว่าพลเอกประยุทธ์หวงอำนาจหรือมีแผลที่กลัวคนจะมาเปิด
ถ้าหากทำงานด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใส
บริหารประเทศด้วยธรรมาภิบาลจริงตามที่อ้าง
ใครจะไปทำอะไรได้นี่คุณสามารถแก้วมีชัย
แล้วประเด็นเรื่องนี้ ต้องโยงไปถึงสิ่งที่คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ
ไปพูดไว้เมื่อวานซืนที่กรกต.
คุณจุลินบอกว่า นายกยืนยันมาตลอดเวลา
แต่มีแต่ด้วยนะบ้านเมืองจะต้องสงบ
ไม่เกิดความวุ่นวาย ไม่เกิดความขัดแย้ง ไม่ตีกัน
ถ้ายังไม่สงบถ้ายังวุ่นวายถ้ายังตีกัน

คำถามของคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์จึงถามว่า
เออถ้าการหาเสียงโจมตีกัน ว่ากันไปว่ากันมาเกิดความขัดแย้ง
แล้วก็อันนี้จะตีความว่านี่ไง
คือความวุ่นวาย นี่ไงคือความขัดแย้ง
นี่ไงยังตีกันอยู่นี่ไงบ้านเมืองถึงยังไม่สงบกันอยู่
ถ้าเอาเรื่องพวกนี้เป็นดัชนีชี้วัดว่านี่แหละ
คือความวุ่นวายความขัดแย้งยังตีกันอยู่
เป็นไปได้ไหม ที่จะไม่มีการเลือกตั้ง
นี่คำถามคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกว่า
สิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องการ
หลังจากปลดล็อกให้มีการหาเสียงเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ท่านจะต้องทำใจในระดับหนึ่งว่าธรรมชาติการเมืองเป็นอย่างนี้
จะไปให้เขาไม่มีการโจมตีกัน
ไม่มีการว่ากล่าวกัน เป็นไปไม่ได้
ขึ้นอยู่กับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีจะยอมรับแค่ไหน
แต่แน่นอนครับประชาชนเองก็ไม่เอาด้วยหรอก
ถ้าการหาเสียงแล้วกลับไปสร้างความแตกแยกให้ดูเดือด
เหมือนที่ช่วงมีฝ่ายเหลืองมีฝ่ายแดงมีเสื้อเหลืองมีเสื้อแดง
มีกกปศซึ่งตอนนั้นบนเวทีเนี่ย
โอ้โหเรียกว่าดุเดือด

เพราะนั่นมันเกินไปแล้วมันเกินเหตุ
นำไปสู่ความขัดแย้งนำไปสู่การตีกัน
แล้วมันก็ตีกันมาจริงด้วย
แต่ว่าสิ่งที่ประชาชนคิดว่าน่าจะพอรับได้ก็คือว่า
ปล่อยให้การหาเสียงเป็นไปตามธรรมชาติทางการเมือง

อย่าไปเหมาเอาว่าการโจมตีกันเป็นความขัดแย้ง

อย่าไปเหมาเอาว่าการว่ากล่าวนั้นคือความไม่สงบ

อย่างนั้นไม่เรียกว่าความไม่สงบ
นี่คือสิ่งที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้ว่า

ถ้าท่าทีของนายกกับสิ่งที่
ธรรมชาติต่างการเมืองเป็นกันอยู่จูนกันไม่ได้อะไร

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ